ถ้าจะดูจากเรื่องของฝ่ายการเมืองต่างเนี่ย
วันนี้มีคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะฮะ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรเองก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เหมือนกัน
แล้วก็มีปฏิกิริยาจากทางพักร่วมรัฐบาลด้วยนะครับคุณภาคภูมิ
ที่ออกมาอย่างพักภูมิใจไทยเองก็ยืนยันนะครับว่า
แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเอาเพราะจริงๆมันก็เป็นจุดยืนตั้งแต่เขาหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับนะครับ
ส่วนของเรื่องของการจะเปิด ประชุมสมัยวิสามัญได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
อันนี้คุณชวนอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับคุณชวนบอกว่า
ถ้าเป็นผมผมทำแล้ว แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของรัฐบาลและฝ่ายค้านที่จะต้องมาคุยกัน
ชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ กล่าวถึงข้อเสนอให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ คุณชวนบอกว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้
เท่าที่ทราบขณะนี้หลายฝ่ายกำลังมีความพยายามดำเนินการอยู่
แต่ยังไม่มีการเสนอรายชื่อขอเปิดมายังประธานสภาหรือว่าประธานรัฐสภานะครับ
คุณชวนยอมรับว่าที่ผ่านมาได้เสนอความคิดไปยังรัฐบาลว่า
สสรัฐบาลเข้าชื่อร่วมกับพักฝ่ายค้านก็ได้
โดยวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่สิบเก้าตุลาคม

เป็นการภายในกับตัวแทนรัฐบาลและสอสอนะครับ
เพื่อจะพิจารณาว่าจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
ก่อนที่จะมีการเปิดสมัยประชุมสภา
สมัยสามัญซึ่งจะไปเริ่มต้นก็คือ

ไม่อย่างนั้นต้องรออีกครึ่งเดือนประมาณอย่างนั้น
ตัวแทนรัฐบาลกับสสพรุ่งนี้เปิดมาวันจันทร์
ว่าตกลงเราจะมีการขอเปิดประชุมสภา
ก่อนไหม ไม่งั้นต้องรอถึงหนึ่งพฤศจิกายนครับ
ราะว่า ถ้าเกิดได้เปิดเนี่ย ในมุมมองคุณชวนก็หมายความว่าทางสภาคงจะได้พูดคุยกัน
และถ้าสามารถทำเองได้เนี่ยคงทำไปแล้วแต่นี่เป็นเรื่องที่รัฐบาลหรือว่าสมาชิก
รัฐสภาต้องเข้าชื่อกันตามกฎหมายที่กำหนด
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพื่อพิจารณาว่าสภาสามารถเข้าไปดูแลปัญหาส่วนไหนได้บ้าง
เป็นการประสานกันภายในระหว่างสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลอย่างเงียบ
เพื่อไม่ให้เกิดแรงกดดันหรือเป็นการโยนภาระการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
คือมองโดยสถานการณ์ในฐานะที่ เราเป็นนักข่าวสายการเมืองมานะครับ
กระบวนการรัฐสภาเนี่ยนะครับต้องเร็วเรื่องของความตึงเครียดทางการเมืองนะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยเรื่องของที่คุณชวนพูดไปทางฝ่ายค้านเนี่ยออกมาเด้งรับเลยนะ ว่ายังไงครับ
พร้อมแล้วเชื่อว่า จะแก้ปัญหาได้ถ้าตัดสินใจช้าวันเดียวนะครับ
บอกว่าสถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายได้
คุณสุธินคลังแสงสสมหาสารคามพักเพื่อไทย
ในฐานะประธานวิบฝ่ายค้านบอกว่าประธานรัฐสภานัดทุกพรรคการเมืองมาคุย
เพื่อจะช่วยให้สถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้คลี่คลายเก้าโมงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ

คงไม่ใช่เพียงแค่การเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญแต่จะหารือถึงแนวทางอื่นๆด้วย
ครับการแก้รัฐธรรมนูลโดยแนวทางที่พรรคเพื่อไทยจะนำเสนอนั้น
มีทั้งการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันการแก้ไขรัฐธรรมนูล
การเปิดโต๊ะเจรจา หาทางออกระหว่างรัฐบาลกับผู้ชุมนุม
และความเหมาะสมในการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน
จนถึงขณะนี้ฝ่ายค้านยังมองว่ามีความจำเป็นที่จะเปิดประชุมสมัยวิสามัญนะครับ
ว่าขณะนี้จะเหลือเวลาอีก สิบเอ็ด สิบสอง วันนะครับ
จะเปิดประชุมสภาตามปกติแล้วก็ตาม
แต่ระยะเวลาที่เหลือหลังจากนี้จนถึงการประชุมสภาเนี่ย
สถานการณ์มันถ้ามันพลิกผันล่ะ

มีความสำคัญทุกวันไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับ
ตัดสินใจช้าแค่ หนึ่งถึงสอง วันอาจทำให้สถานการณ์มีผลไปในทางเลวร้ายได้
เพื่อไทยเตรียมรายชื่อสสที่จะขอเปิดประชุมสมัยวิสามันไว้หมดแล้ว
ยื่นต่อสภาได้เลยสิบเก้าตุลาคมนะครับ
ถ้าฝ่ายรัฐบาลต้องการเปิดประชุมจริงนะฮะ
ก็ย้ำว่าช้าแม้แต่นิดเดียวนะครับก็อาจจะ สถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายได้

ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะถ้าตามกฎหมายเนี่ยถ้าข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งให้นายกลาออกเนี่ย

แต่ถ้ายังไม่ได้มีการแก้กฎหมายเรื่องการโหวตเลือกนายก
ก็ต้องใช้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ
ชงบัญชีรายชื่อในตระก้าอะไรที่เคยยื่นกันไว้ตั้งแต่สมัยก่อนเลือกตั้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ